เลือกตั้งคราวนี้ คุณผู้ชมรู้สึกยังไง
ตั้งแต่วันที่เจ็ดพฤษภาคมที่เลือกตั้งล่วงหน้า
ผมก็เลยอยากจะยกหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนี่
นะครับ ให้ดูหน่อย

อ่านให้พี่ฟังหน่อยคุณผู้ชมฟังหน่อย
ตื่นตัวใช้สิทธิ์ เก้าสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์

กรกตปากดีสิบสี่พฤษภาไม่พลาดอีก

แต่ที่แน่คนนี้คนที่เขายืนชี้นิ้วอยู่หลังดอม
ชูวิทย์กระมวลวิสิตเนี่ยเขาบอกเลยว่า

ซอแววทุจริต คุณผู้ชมว่ามันผิดปกติไหมอะ ค่ะ
สิ่งที่คุณชูวิทย์แถลงและสิ่งที่เราเสพจากสื่อเนี่ย
มีการพาคนไปเลือกตั้งล่วงหน้า
แบบแบบ คุณผู้ชมว่าผิดปกติไหมเม้นต์มา

คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตครับมาแฉบอกว่านี่คือภาพที่อำนาจเจริญโมเดล
มีการขนคนเท่าคนแก่คุณพ่อคุณแม่นะครับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย
นั่งรถไปลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าเขียนเบอร์ใส่มือกันลืม
โดยมีหัวคะแนนรอรับเขียนเบอร์ผู้สมัครใส่มือให้ชาวบ้าน

คุณผู้ชมครับผิดปกติไหม

ชี้บอกนี่เป็นการวางแผน
ทำกันเป็นขบวนการ

แล้วก็ย้ายจากชาวบ้านเขตสอง

นี่เป็นการซื้อเสียงหรือเปล่าลองชมหน่อยครับ
เลย อ๋อ พ่อมาจากคน ห้าสิบคน ห้าสิบคนเอาพ่อคนไหนมาใส่สีไก่แฮะ โอ้ย เป็น ห้ามาห้ามาคนละได้ ที่ตอนเขาว่า แยกเอามูละสิบคน แยกเอามูละสิบคนเพื่อ หมู่หาหมู่สองหมู่ละสิบคน ฮะ โอ้มูละสิบคนรถไฟหัน

โอ้กันแนวมาหอดก่อนไม่เจ้าคนหลายๆล่ะ คือคนละพอ อืมแต่ว่าบ้านหนู ได้ได้พันหนึ่ง
เลย แต่ห้องห้องพอเลยค่ะ

ป้าป้าอือ

พี่ชูนะชูวิทย์กระมวลวิสิตเอามาเปิดให้การแถลงข่าวเมื่อวานนี้
เหตุการณ์ในคลิปเนี่ยนายชูวิทย์บอกว่าเกิดขึ้นที่เขตเลือกตั้ง
เขตหนึ่งจังหวัดอำนาจเจริญ มันแปลกมันผิดปกติ อืม
มีลักษณะของการขนคนแก่ผู้สูงอายุขึ้นรถกระบะ
มาเลือกตั้งล่วงหน้านะครับ
ทั้งที่ผู้สูงอายุเหล่านี้วันเลือกตั้งก็ไม่น่าจะมีธุระไหม

หรือถ้ามีธุระมันจะมีธุระพร้อมกันขนาดนั้นไหม
แล้วชื่นชมนะโอ้เก่งกันทุกคนเลยนะ
ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าได้หมดทุกคนเลย อ่า
แล้วที่สำคัญคือคุณผู้ชมครับ
ต่างจังหวัดเนี่ยนะหน่วยเลือกตั้งไม่ไกลบ้านหรอก
ไม่ไกลบ้านหรอกอยู่ตามวัดตามโรงเรียนเนี่ย

ไม่รู้ไม่รู้ฟังชูวิทย์กระมวลวิสิตหน่อยฮะ
ผมมีรูปถ่ายคนแก่คนเท่าซึ่งอายุ
ไปมีธุระอะไรพร้อมกันถึงสี่พันกว่าคน
การเลือกตั้งเนี่ยจำเป็นต้องโปร่งใส

แต่ปรากฏว่ามีการขนคนแก่คนเท่า
ซึ่งมีธุระพร้อมกันถึง
เจ็ดพัน คนเขตหนึ่งไปเขตสอง สี่พันเจ็ด เขตสองไปเขตหนึ่ง สองพัน
วัตถุประสงค์คือการขนคนครับ
คุณชูวิทย์บอกต่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้น
มันส่อแววทุจริตเลือกตั้งล่วงหน้านะ
เรียกร้องให้กรกตพิจารณา
ให้การเลือกตั้งล่วงหน้าที่ผ่านมาเป็นโมคะ
โอ้โห นี่ข้อเรียกร้องข้อเรียกร้อง

ไปแจ้งความตำรวจสพเมืองอำนาจเจริญแล้ว
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ว่าเขาไม่ได้ขายเสียง
แต่โดนหลอกให้ไปที่หน่วยเลือกตั้ง
โดยวันนั้นมีสอทอที่รู้จักกันมารับที่บ้าน

ก็ที่ได้ยินตามคลิปนั่นแหละมีคนเขียนบทให้พูด
สมที่ถูกกล่าวหาในคลิปนะครับ
ก็ไปแจ้งความเพื่อเอาผิดกับผู้ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน
เพราะทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงโดยยืนยันว่านะครับ เขาไม่ได้เป็นหัวคะแนนนะฮะ
แล้วก็เรื่องที่เกิดขึ้นมีการจัดฉากมีการสร้างเรื่องครับคุณผู้ชมครับ
ผมอยากจะให้คุณผู้ชมนะไปย้อนดูไม่รู้น้ำแข็งจำได้หรือเปล่าหรือเปล่า
อาจารย์สุภาพคลี่ขจาย ของผมของไทยรัฐทีวีของคุณผู้ชมเนี่ย ค่ะ
ท่านเคยยกตัวอย่างข่าวขึ้นมาข่าวหนึ่งเป็นข่าวย้อนอดีต

กรกตชุดหนึ่งเคยติดคุกนะ
ผมอยากให้ย้อนไปดูครับลองเสิร์ชคำว่าอะไรนะ

ลองไปดู ผมอยากจะให้ไปดูว่ากกตเคยติดคุก เออ